จากแบบแถบแม่เหล็กเป็นแบบชิปการ์ดนะครับ

เพื่อจูงใจประชาชนให้ไปเปลี่ยนกันแล้ว

หากเข้ามาเปลี่ยนบัตรภายในสิ้นปีนี้
ในกรณีที่บัตรไม่ชำรุดศูนย์หาย
หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลค่ะ
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์นั้นเปลี่ยนบัตรใหม่ให้ฟรี
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
หลังจากนั้นจะคิดค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท
และคิดค่าธรรมเนียมตามประเภทบัตรค่ะ

ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท
ลดค่าธรรมเนียมรายปี ห้าสิบ บาททุกประเภทบัตรค่ะ
ด้านธนาคารกสิกรไทยฟรีค่าธรรมเนียมไปจนถึงปี สองพัน
กรณีบัตรไม่ชำรุดหรือศูนย์หาย
พร้อมคืนค่าธรรมเนียมกรณีที่บัตรยังไม่หมดอายุค่ะ
ขณะที่ธนาคารกรุงไทยฟรีค่าธรรมเนียมกรณี
บัตรหมดอายุชำรุดและอัปเกรดบัตรใหม่
แต่คิดค่าธรรมเนียมตามประเภทของบัตร
แต่ถ้าบัตรไม่ชำรุดหรือศูนย์หาย
เสียค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท
ส่วนธนาคารกรุงศรีอยุธยานั้น
คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท
รวมทั้งค่าธรรมเนียมตามประเภทของบัตรค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงว่า

จะมีความปลอดภัยมากกว่าบัตรแบบเดิม

ที่ยังไม่พร้อมรองรับการใช้แบบชิปการ์ดต่างธนาคารบ้าง
โดยจะมีข้อความแจ้งไปให้กับผู้ใช้บริการทราบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน